ท่านนายก กับผมก็จบโรงเรียนเตรียมทหารด้วยกันนะครับ
แต่ท่านรุ่นหลังผม ท่านแยกเราไปเรียนจบลนะฮะ
เป็นผบทบต่อนะฮะ แล้วก็มาเป็นนายก
ถ้าผมย้อนกลับไปได้ผมจะไม่ไปเรียนตำรวจอีกแล้วครับ

อยากจะเป็นสส ก็ต้องมาหาเสียงเลือกตั้งแทบตายนะครับ
สู้เรียนจวรไม่ได้ เพราะจะเป็นอะไรก็ได้จริงๆนะครับ
จบลคือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ใช่ไหมครับท่านนายก

ท่านคะ ท่านประธานคะ นะแล้วก็ท่านทำงาน แบบจปรจริงๆนะครับ
ท่านเสรีครับเดี๋ยว ท่าน ท่านเสรีครับ มี มีท่าน สส ประท้วง คือทำงานแบบจ่าเป็น ร้อย นะครับเศรษฐกิจมันถึงได้ตกต่ำอย่างนี้นะครับ ท่านประธาน คะ
ท่านท่านเสรีพักนิดเดียวนะครับมีท่านสสประท้วง
ผู้อภิปรายกำลังอภิปรายนอกประเด็นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเลย
ก็ขอให้ประธานควบคุมการประชุมให้ผู้อภิปรายอภิปรายในประเด็นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมผมขอวินิจฉัยนะครับว่า ท่านท่านเสรีนี่เพิ่งเพิ่งเริ่มต้นอภิปราย
ท่านก็อาจจะเกริ่นบ้าง พอท่านอายุมากแล้วท่านก็ต้องเล่าประวัติย้อนหลังหน่อย
คนอื่นจะลืมก็ธรรมดา ครับก็ให้โอกาสท่านเกริ่นหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับ เชิญท่านเสรีต่อเลยครับ

ประเด็นที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกนะครับ
อย่างที่ บอกมาว่ามันมีมากมายเหลือเกินนะครับ
ไม่ต้องเอาอดีตนะฮะเอาท่านทำรัฐประหารยึดอำนาจ
และเป็นนายกรัฐมนตรีมาเกือบหกปีแล้ว
จนถึงทหารบ้าคลั่งนำอาวุธประกาศยิงประชาชน
ตายไปหลายศพ เจ็บอีกมากมายก่ายกองนะครับ
ก็เรื่อยมาจนถึงกีฬาประเพณีของเด็ก
ที่เด็กมันเขียนว่าผนงรจตกม.
ผมก็งงเหมือนกันนะฮะแปลความหมายเป็นเด็กไม่ออกนะฮะ
รุปแล้วก็เรารู้ว่าท่านมันล้อเลียนท่านนายกเองแล้วกันนะครับ
สะท้อนมาอย่างเงี้ยนะครับท่านนายกก็ลองไปคิดเอาดูนะฮะ
ครับ นี่ก่อนที่จะเข้าเรื่อง
นั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนะครับ
อำนาจอธิปไตยทั้งสามส่วน
ไม่ว่ารัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลนะครับ
เป็นของปวงชนชาวไทย
ก็คือเป็นของประชาชนนะครับ
พระกษัตริย์ทรงใช้อำนาจแทนนะครับ
เพราะฉะนั้นอำนาจอธิปไตยนี้
ไม่ใช่ของผู้นำฝ่ายบริหารคือท่านนายก
สภานะครับและไม่ใช่ของประธานไม่ใช่ของ
ประธานศาลนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลนะครับ
นะก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
กฎหมายและหลักนิติธรรมนะครับ
ซึ่งรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดเราเข้าใจกันอยู่นะครับ

ให้อำนาจสวสองร้อยห้าสิบคนเลือกนายกรัฐมนตรีได้

ก็เห็นว่าไม่เป็นธรรมทั้งนั้นนะครับ ท่านประธานครับ
แต่แต่รัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ

เพราะมันเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับ
นะที่บังคับใช้เพราะเราต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ
ครับส่วนมาตราห้า

กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาธิปัตย์จากนครศรีธรรมราช
ผมขอประท้วงข้อหกสิบเก้าครับ
ผู้อภิปรายไม่ได้อภิปรายอยู่ในประเด็นครับ
ผมนั่งฟังอยู่เกือบห้านาทีแล้วครับท่านประธานครับ
ท่านเสรีเป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ผมนั่งฟังว่าตอนแรกท่านปรินาประท้วงท่านบอกว่าท่านกำลังเกริ่น
ผมก็ฟังดูว่า ท่านเสรีเป็นผู้ที่มีความรู้จะมีข้อมูลเรื่องอะไรที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี
บ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่า มโนราใหญ่เนี่ย ขึ้นบทกลอนได้แต่อย่านานครับ
เอาเข้าเรื่องเลยครับพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์

ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ ท่านท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ผมขอวินิจฉัยก่อนครับ เอ่อขอวินิจฉัยในคำประท้วงของท่านชัยชนะนะครับว่า ผมก็ฟังติดตามท่านเสรีอยู่
เสรีพิสุทธิ์อยู่นะครับท่านก็คงกำลังเข้านะครับได้เกริ่นถึงข้อกฎหมาย ว่า อะไรยังไงก็ก็ฟังท่านไปก่อนนะครับ
เพราะมันเป็นเวลาของทางฝ่ายค้านอยู่แล้ว นะครับท่านท่านอารมณ์ไม่ไม่ ต้องประท้วงแล้วผม วินิจฉัย แล้วว่าท่าน เสรีไม่ได้ผิดข้อบังคับไม่ ไม่นิดนิดเดียวครับท่านประธานขออนุญาตครับ ผมผม

เสรีอภิปรายต่อเลยนะครับ ผมไม่อนุญาตท่านคารมนะ ท่านไม่
ท่านท่านท่านประธานครับต้องฟังนิดนึงครับไม่ใช่ผมพูดท่านจะเบรก
ท่านประท้วงข้อข้อเดียวเรื่องเดียว

เอาเชิญเชิญเชิญอธิบายว่าประท้วงท่าน
ผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคฝ่ายค้าน ต้องเรียนท่านประธาน
การประชุมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ญัตติฝ่ายค้านเขาไม่ไว้วาง
อยากเรียนไปยังท่านสมาชิกฝ่ายค้านที่ขึ้นประท้วง
ถ้าจะให้ฝ่ายค้านไม่พูดนี่คือปิดปากนี่มันฟังกันซะก่อนครับท่านเสรียังเพิ่งเครื่องยังเพิ่งจะ run ยังไม่ขึ้นเลยครับยังไม่ take off เลย มันขวางกันซะก่อนมันไม่เหมาะกับเรียนท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ผมก็ได้วินิจฉัยไปแล้วความจริงท่านคารมไม่ต้องประท้วงเลยเรื่องนี้นะครับ
พอผมวินิจฉัยไปแล้วถ้าผมวินิจฉัยแล้วนะครับ
วินิจฉัยของประธานเนี่ยมัน มันไม่ถูกต้องอะไรเนี่ยท่านค่อยค่อยประท้วงได้
พอแล้วครับเพราะจะให้ท่านเสรีอภิปรายต่อแล้ว
ท่านท่านเสรีก็ไม่ต้องเกริ่นนานมากนะครับเข้าเนื้อหาเลยครับ
เอาโป้งเดียวจอดเลยนะท่านเสรีครับ
ครับเอาให้ชัดเจนฮะ ผม
ผมรู้ว่าท่านสมาชิกทั้งหลายรู้ข้อกฎหมายแล้วนะฮะ
แต่ว่าการอภิปรายวันนี้มันถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่เนี่ย
จะต้องรู้ต้องเข้าใจด้วยนะ ผมมาพูด
ท่านเสรีครับขอขอชี้แจงนิดเดียว
คือณเวลานี้นี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ให้ท่านนำเอาปัญหาประเด็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐบาล

มีการประพฤติไม่ชอบทุจริตประพฤติมิชอบ

วันนี้ไม่ใช่ชั่วโมงบรรยายกฎหมาย
ท่านเสรีเข้าเรื่องเลยครับ เข้าเรื่องเลยครับ ผมผมเข้าใจแล้วผมขออนุญาตผมเวลาของผมนะฮะ
ผมขออนุญาตใช้เวลาของผมเต็มเวลาเท่านั้นเองนะครับ ไม่ขาด ผมผมไม่อยากให้มีการประท้วงกันบ่อยๆ นะครับ
นะครับท่านเกินพอประมาณนะครับเชิญเชิญครับ เดี๋ยวประชาชนจะไม่เข้าใจครับ
ครับรัฐธรรมนูญมาตราห้าเนี่ยฮะ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
บทบัญญัติของกฎหมายนะครับกฎหรือข้อบังคับ
หรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัตินั้น หรือการกระทำนั้นเป็นอันบังคับใช้ไม่ได้นะครับ
ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นการกระทำที่
ของท่านนายกหรือคณะรัฐมนตรีนะของทางสภานะครับ
ก็ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามบทบรรยัติของรัฐมนูล
ส่วนมาตราหกสั้นๆนะฮะองค์พระกษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้นะครับ
ท่านประธานครับ คนไทยจึงให้ความสำคัญเรื่องการถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับ ต่อพระมหากษัตริย์ ซึ่งทรงเป็นประมุขนะครับ
เป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนชาวไทยนะครับงั้นเขาต้องการเห็นผู้นำผู้บริหารนะครับ
บริหารบ้านเมืองด้วยความตั้งใจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่ทุจริตแล้วก็คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาตินะมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว
คณะบุคคลที่จะเข้าถวายสัตย์นะครับ จึงต้องเปล่งวาจา ต่อพระมหากษัตริย์นะฮะ
ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะสูงสุด ด้วยถ้อยคำ ที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เท่านั้นนะครับ
จะนอกเหนือขาดเกินนะครับไม่ได้โดยเขตขาด
เพราะการกล่าวต่อพระมหากษัตริย์ถือได้ว่าเป็นกล่าวยืนยันต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดประการหนึ่งของประเทศชาตินะครับ
จะทำให้ประชาชนมั่นใจและเชื่อใจว่าคณะ
บุคคลนั้น จงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุข
จะไม่ทุจริตและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุด ของประเทศนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศ
บุคคลและคณะบุคคล ที่จะเข้าบริหารประเทศ
เพื่อความผาสุขของพี่น้องประชาชนนะครับ
ท่านเสรีครับ มีท่านสมา มีท่านสมาชิกประท้วงนะครับ

ผมคิดว่าประเด็นนี้ เป็นประเด็นที่วิปทั้งสองฝ่ายได้หารือกับท่านประธานไปแล้ว

และเป็นประเด็นที่ผม จำเป็นต้องประท้วง
ผู้ประท้วง ตามข้อบังคับข้อที่ หกสิบเก้า

คณะรัฐมนตรีได้ถวายสัตย์ปฏิบัติตน

และได้แถลงนโยบายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กรกฎาคม

ก่อนการบริหารราชการแผ่นดิน

เมื่อมีการถวายสัตย์ปฏิญาณตนของคณะรัฐมนตรีแล้ว
จึงได้ มีการเข้ามา บริหารราชการแผ่นดิน

สภาผู้แทนราษฎร ก็ได้เปิดให้มีการอภิปรายทั่วไป
เพื่อซักถามคณะมตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้ว
ซึ่งผู้อภิปรายก็ได้ขึ้นอภิปรายเรื่องนี้ไปแล้วอย่างชัดเจน
ท่านประธานค่ะประกอบกับเรื่องนี้ท่านประธานครับ
ขององค์กรใดตาม รัฐธรรมนูญ เพราะรอคิวนะครับ ขอขอให้ท่านชินวรอธิบายคำประท้วง
การถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อพระมหากษัตริย์
เป็นการกระทำทางการเมือง ของคณะรัฐมนตรีในฐานะองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
ความบริหาร ในความสัมพันธ์เฉพาะกับพระมหากษัตริย์
อีกทั้งประเด็นนี้ท่านประธานครับ เป็นไปตาม ข้อบังคับ ข้อที่หกสิบเก้าครับ ท่านประธานคะขออนุญาตค่ะ
มีข้อห้ามไว้ชัดเจนว่า ห้ามไม่ให้ผู้ใดหยิบยก ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ขอประท้วง ท่านประธานคะดิฉัน

ว่าเมื่อท่านประธานในที่ประชุมในขณะนั้น
คือท่านชวนหลีกภัยได้แจ้งประเด็นนี้ต่อที่ประชุมแล้ว

มีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนเดี๋ยวนี้ครับท่านประธาน
อนุญาตค่ะ ผมจึงขอให้ท่านประธานได้วินิจฉัย

ท่านประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหน
และอธิบายประกอบ

ดิฉัน นางสาว ธนพรสมทองแดงนะคะสุภาพสตรีก่อน ครับประท้วง

ขออนุญาตประท้วงผู้ที่ประท้วงนะคะ

ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยนะคะ ครับ

ต้องขออภัยจริงๆผมผมจำชื่อท่านไม่ได้ ธนพรค่ะท่าน

ไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงแทน

ครับท่านท่านชินวรไม่ได้ชี้แจงแทนท่านนายกรัฐมนตรี

ว่าท่านประท้วงผิดข้อบังคับข้อนี้

แต่ขณะนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เต

ไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ

ฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีต้องเป็นผู้ชี้แจงค่ะ
เข้าใจครับเชิญเชิญท่านนั่งได้แล้วครับ
ท่านคุณครูมานิตประท้วงใช่ไหมครับ

ผมอยากเห็นสภาแห่งนี้เนี่ยผมไม่ได้พูดเข้าข้างใครนะ เพราะ
ผมฟังท่านชินวรซึ่งเป็นนักการเมืองอาวุโสที่ผมให้ความเคารพท่านหนึ่ง

เนี้ยสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ในวาระนี้เรื่องอะไรพูดได้ เรื่องอะไรพูดไม่ได้
เพราะว่าความเป็นผู้แทนเนี่ยเขาก็อยากใช้เอกสิทธิ์ของเขา ในการอภิปราย
แล้วก็ ข้อบังคับก็เขียนไว้ชัดเจนในข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ย
ถ้าใครพูดผิดเนี่ย ต้องรับผิดชอบ
แต่ในการพูดเนี่ยมันเป็นเอกสิทธิ์ของของสมาชิกท่านนั้น
แล้วผมก็อยากให้ทางฝ่ายสภาเนี่ยโดยท่านประธานเนี่ย
ไปเขียนคำจำกัดความ คำว่าฝ่ายค้าน
หมายถึงอะไร ฝ่ายรัฐบาลหมายถึงอะไร
มันก็จะได้ไม่ต้องมาโต้เถียงกันว่าต่อไปเรื่องอะไรพูดได้เรื่องอะไรพูดไม่ได้
มันเสียเวลาของสภานี้เฉยๆครับท่านประธานนะ ขอบคุณท่าน

เสรีเนี่ยท่านก็จะคุยกันแต่เรื่องเนี้ย
ท่านก็จะได้เข้าใจก็เท่านั้นเอง มันไม่ต้องผมฝากเดี๋ยวประธานจะจบแล้ว ให้ให้ประธานวินิจฉัยครับมันจะได้จบ
ผมฝากไว้ ว่าช่วยลีดออกมาหน่อยคำจำกัดความของคำว่า ครับครับ
ฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน อิสระคืออะไร ครับท่านคุณครูมานิตครับพอแล้วครับ
นะครับ ขอบพระคุณมากครับท่านประธานนะ พอเข้าใจแล้วครับ
ขอบพระคุณครับ ท่านจุลพันธ์ประท้วงอีกครับเชิญครับ ท่านประธานที่
ตามข้อบังคับการประชุมข้อที่เก้าครับ พวกผมที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ความเคารพท่านก้นยังไม่ทันพ้นจากเก้าอี้เลยท่านประธานเรียกแล้ว
ปล่อยท่านชินวรพูดไปเกือบห้านาที

จากฝ่าย ค้าน อภิปรายนิดเดียวท่านประธานบอกเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตัดตัดตัดท่านชิ นวร

วันนี้เพื่อนสมาชิกท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทกำลังอภิปราย
ในยติอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นไปตามยติทุกประการครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นผู้ไม่ยึดมั่นและศรัทธา
ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์

นี่อยู่ในญัตติเลยครับ แล้วทำไมวันนี้เราจะมาห้ามกัน ผมไม่เข้าใจ
ท่านประธานโปรดวินิจฉัยให้ชัดเจนให้การประชุมเดินต่อนะครับท่านประธาน
ก็พวก ท่านประท้วงไม่หยุดผมก็วินิจฉัยไม่ได้แล้วครับ ท่านประธานคะ

ท่านพิสารขอขอท่านพิสารยกมือก่อนเชิญครับ
ครับท่านประธานครับ ผมพลตำรวจตรีสุทธิสารภักดีนฤนาถครับ
ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนฝ่ายค้านครับ ผมกลัวท่านประธาน
ผมประท้วงท่านประธานข้อเก้าครับในวงเล็บที่หนึ่งวงเล็บที่สามนะครับ
เรื่องการเป็นกลางแล้วก็จัดควบคุมการประชุมครับผมกลัวว่าก่อนที่ท่านจะวินิจฉัยครับ
อาจจะพลาด ในหลายประเด็นในเรื่องการวินิจฉัยไปนะครับโดยเฉพาะเรื่อง ญัตติวันนี้ครับ
ถ้าท่านดูในยติที่ ปรากฏตามข้อหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้านะครับ
แล้วก็ระบุ ถึง ความชัดเจนของเนื้อหานะครับ
ซึ่งปรากฏว่ามีเรื่องอะไรนะครับ
และเรื่องที่ท่าน เสรีพิสุทธิ์กำลังจะพูดเนี่ยครับ
มันอยู่ในเอกสารใบนี้ครับต้อง

จงใจไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจ
ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
ซึ่งท่านเสรีพิสุทธิ์กำลังพูดถึงรัฐธรรมนูญอยู่ครับ
ว่ามันมาตราอะไรนะครับ

แล้วก็เป็นหน้าที่ของท่านประธานครับ
ที่ต้องบรรจุอยู่ในข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ
ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ทราบอยู่แล้วครับ
ข้อนี้ครับเพราะว่าต้องนำเรียนท่าน
แล้วกลับไปใน มาตราในข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปดครับ
มันเป็นข้อกำหนดที่เราใช้ในสภาแห่งนี้ครับ
ท่านประธานครับอภิปรายนะครับ
หรือ ลงมติก็ตามสมาชิกมีความอิสระครับ
แล้ว อิสระจากพรรคการเมืองครับนะครับ
แล้วก็ไม่อยู่ในอำนาจของใครครับ
ไม่อยู่ในอำนาจของใครไม่อยู่ในอำนาจของท่านประธานด้วยครับ นะครับ
และมีความหรือความครอบงำใดๆท่านเป็นอิสระในข้อนี้

ผมขอให้ท่านวินิจฉัยด้วยครับว่าเราต้องเข้าใจในเนื้อหา

ฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะ แล้วก็ประท้วงผู้ประท้วงหลาย ๆ ท่านนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วท่านชินวรก็ได้พูดชัดเจนไปแล้วนะคะ
แต่ว่ามีผู้ประท้วงประท้วงท่านประธานเยอะเลย
ในเรื่องของเอกสิทธิ์สสในเรื่องของความเป็นอิสระในการอภิปรายต่างๆนะคะ
ซึ่งจริงๆท่านชินวรเนี่ยก็พูดชัดเจนไปแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยแล้วนะคะ
แล้วก็ท่านประธานชวนหลีกภัยก็ได้ มีการแถลงข่าวไปส่วนหนึ่งแล้วว่า
จะไม่อนุญาตให้อภิปรายในเรื่องปมถวายสัตว์อีก
เหมือนเด็กดื้อรั้นนะคะเดินหน้าจะอภิปรายเรื่องนี้อยู่
จึงขอให้ท่านประธานได้ช่วย ขอบคุณครับ
คุณปวีณาผมพอวินิจฉัยได้แล้ว

ดื้อด้านไม่ได้นะครับท่านประธาน
ออนุญาตครับผมขออนุญาตท่านประธาน ถอนนะ

ไม่ครับ ถ้าไม่ถอนก็กลับบ้านไปด้วยนะครับ

นิดเดียว พอพอแล้วครับเขาถอนแล้วคุณก็ต้องหยุดแล้วครับ หยุดได้ครับแต่ท่านประธานต้องควบคุมการประชุม
ท่านสมาชิกครับว่าคำไหนที่
จะเป็นคำที่ไม่เหมาะสมก็พยายามหลีกเลี่ยงกันนิดหนึ่งนะครับ
ผมขออนุญาตนิดหนึ่งครับก่อนที่ผมจะวินิจฉัย
ผมขอเรียนถาม ท่านเสรีพิสุทธิ์ว่า
ความจริงการเกริ่นถึงเรื่องเก่าบ้าง
พอประมาณนำไปสู่การอภิปรายเรื่องใหม่
ต่อจากรัฐบาลชุดนี้ปฏิบัติหน้าที่นี่
ทางสภาผู้แทนราษฎรทางประธานก็จะอนุญาตพอประมาณ
แต่อยากจะเรียนท่านเสรีครับว่า
ท่านจะพูดถึงปมถวายสัตว์นี่
ท่านจะอภิปรายลงในเชิงลึกหรือท่านจะเกินพอประมาณ
ถ้าท่านเกินพอประมาณผมอนุญาตให้ท่านเกินถึงได้
แต่ถ้าท่านจะอภิปราย ลงในลงลึกในปมการถวายสัตว์นั้น
ผมอนุญาตท่านไม่ได้ครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เหตุผลที่ผมอนุญาตให้ท่านไม่ได้

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนการบริหารราชการแผ่นดิน
ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ

สอง เรื่องนี้เรื่องปมถวายสัตว์นี่
ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งที่ สามสิบห้าทับสองพัน
มีมติเอกฉันว่าไม่รับคำร้องนะครับ
เพราะสารรัฐธรรมนูญได้ มีความเห็นว่า
การถวายสัตยานต่อพระมหากษัตริย์
เป็นการกระทำทางการเมืองที่คณะรัฐมนตรี
ในฐานะที่เป็นองค์กรตามรำนูนฝ่ายบริหาร
ความสัมพันธ์เฉพาะกับพระมหากษัตริย์นะครับ
สาม สภาผู้แทนราษฎรได้เปิดให้มีโอกาส
ยื่นยติอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถาม
ข้อเท็จจริงและเสนอแนะปัญหาต่อคณะมตรี
ไปแล้วนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา

หนึ่งวันเต็มๆนะครับในปมถวายสัตว์

จนจนจบแล้วเรื่องนี้

ก่อนที่ท่านนายกจะเข้าปฏิบัติหน้าที่
และข้อที่สี่เนี่ยนะครับข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อหกสิบเก้าวรรคสอง
กำหนดห้ามไม่ให้กล่าวถึงพระมหากษัตริย์โดยไม่จำเป็น
ถ้าพูดถึงถ้าสมาชิกจะอภิปรายปมถวายสัตว์
มันก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะต้องพูดถึงพระมหากษัตริย์
เพราะมันเป็นภารกิจของทางรัฐมนตรีกับพระมหากษัตริย์ครับในการถวายถวายสัตว์
ฉะนั้นท่านเสรีจะเกินนำพอประมาณและเข้าสู่เรื่องอื่นผมอนุญาต
แต่ถ้าท่านเสรีจะอภิปรายเรื่องนี้เจาะจงผมจะไม่อนุญาตท่านนะครับ
เพราะวิบสองฝ่ายได้หาลือกันชัดเจนแล้วผมนั่งในที่ประชุมหาลือวิบด้วย
ว่าเราจะไม่มีการอภิปรายถึงประเด็นนี้นะครับ
เชิญท่านคารม ประท้วงครับเชิญครับ

ด้วยความเคารพแล้วก็ไม่อยากให้เกิดภาพพบและผมจะพยายามจะไม่ลุกขึ้นถ้าไม่จำเป็น
ประเด็นแรกญัตตินี้นะครับญัตติไม่ไม่ไว้วางใจนะครับที่ผมถืออยู่นี้นะครับถูกบรรจุ
ตามข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แล้ว
ในญัตตินี้บอกถึงเรื่องการไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ

แต่พอท่านประธานพูดแล้วก็
ทางฝ่ายรัฐบาลบางท่านสมาชิกมาพูดท่านประธานก็
ผมไม่ได้บอกว่าสอนท่านเสรีพิสุทธิ์นะ

เดี๋ยวครับผมฟังเหตุผลการ ประท้วงของท่าน คารมอยู่ครับ ฟังผมครับ
นิดนึงครับ สั้น สั้นๆครับท่านประธานสั้นๆครับสั้น สรุปสั้นๆท่านประธาน วินิจฉัย

กรุณาฟังกันนิดหนึ่งครับท่านประธานด้วยความเคารพ
ท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยยังไม่ได้พูดและจะพูดมากพูดน้อยแต่จะมาขีดวง

จะมาบอกว่า สส ผู้อภิปรายต้องพูดอย่างไรดิผมอยากให้ฟัง คุณปริ นารอแป๊บหนึ่ง
แล้วช่วงนั้นครับ แล้วช่วงนั้นค่อยขึ้นประท้วง แล้วนะคะ
คุณ คารมท่าน ประธานคะท่านประธานวินิจฉัยแล้วนะคะท่านจะปล่อยให้ผู้ประท้วงพูด
ผมยัง พูดไม่ จบเลยครับท่าน ประธานครับ ขออนุญาตท่าน ไปเรื่อยๆ ได้ยังไงอะคะท่านท่านวินิจฉัยแล้วนะคะถือเป็นอันสิ้น
เห็นสภามันเดินไปได้ขอบคุณครับท่านประธานท่านวิจัยด้วย
ก็ต้องยึดมั่นในข้อบังคับการประชุมสภานะครับ
ถ้าท่านสมาชิกไม่ยึดมั่นมันก็เดินไปไม่ได้ นะครับ
ท่านขจิตประท้วงใช่ไหมครับ เชิญท่านขจิตครับ
ถ้าถ้ายกมือแบบนี้ก็คือประท้วงครับ ท่านประธานครับผมขจิตชัยนิคม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย
ขอประท้วงท่านประธานในข้อเก้าวงเล็บ เนี่ยวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองแล้วก็วงเล็บ
ก่อนที่ที่ประชุมจะดำเนินการไปโดย ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
ท่านประธานครับ ประธานทุกท่านที่ขึ้นมาทำหน้าที่เนี่ย
วินิจฉัยไปตามข้อกฎหมาย
แล้วท่านปฏิบัติตามข้อกฎหมาย
คณะรัฐมนตรีเนี่ย ต้องต้องเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะฮะ
เชื่อเหรอครับว่า ความเป็นคณะรัฐมนตรีนี่ เริ่มตั้งแต่วันถวายสัตย์
ท่านไปดูรัฐธรรมนูญ มาตรานี้เหรอครับ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย
ไปอ้างว่าประธานคนโน้นคนนี้
วินิจฉัยไว้ก็กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอานำมาอ้าง ไม่ถูกหรอกครับ
มาตราหกร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ ย เขาเขียนไว้ ประธาน คะ ท่าน ประธานคะ
เมื่อยังไม่ปฏิญาณตนก็ปฏิบัติหน้าที่ได้
ความความเป็นรัฐมนตรีเริ่มจาก การทำมติในมาตราในรัฐธรรมนูญ รอรอแป๊บหนึ่ง
มาตราร้อยเก้าสิบเอ่อร้อยห้าสิบเก้า ท่านประธานคะดิฉันขออนุญาตประท้วง เดี๋ยวนะครับ
เวลาโปรดเกล้าขึ้นมานี่ไปดูสิฮะ
ท่านกจิตครับ ท่านให้เหตุผลในการ
ผมกำลังให้เหตุผลที่แตกต่างท่านประธานครับ
ผมกำลังแย้งว่าการปฏิบัติหน้าที่ความเป็นนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
มันไม่ได้เริ่มที่อ้างกัน
มันเริ่มที่มีมติร้อยห้าสิบเก้า
ไปดูหนังสือโปรดเกล้าสิครับ
เขาเริ่มจากไหน ถ้าเริ่มจากไหนก็คือรับผิดชอบตั้งแต่วันนั้น
เพราะฉะนั้นผมกลัวว่าจะดำเนินการผิด
เอาหนังสือเอา พระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมาเลยครับ
ว่ามันเริ่มจากการลงมติมาตรา
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หรือมันเริ่ม
จากหลัง จากหนึ่งหก หนึ่ง เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยเป็นคำอธิบายใหม่ ท่านประธานคะผู้อภิปรายจะประท้วงคำวินิจฉัยของ ท่านประธานไม่ได้นะคะ
ครับขอบคุณครับ ขอให้ทบทวนด้วย
ไม่ใช่มาบอกว่ายังไม่ได้มีสภาพเป็นรัฐมนตรีเป็นคณะมนตรี
ผมไม่เห็นด้วยกฎหมายมันเริ่มจากวันนั้นแล้วครับ
คุณปรินาประท้วงเรื่องอะไรครับ ดิฉัน
ขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะคะ
ท่านประธานอย่าปล่อยให้สมาชิกรัฐสภานะคะ
ประท้วงในคำวินิจฉัยของท่านประธานไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ได้
คำวินิจฉัยของท่านประธานถือเป็นอันสิ้นสุด
จบได้แล้วนะคะเรื่องนี้แล้วก็
อย่างนี้ครับพอดีท่านสมาชิกประท้วงผมก็ให้ โอกาสทุกท่านที่ประท้วงได้อธิบายเหตุผลนะครับ
ผมให้ความเป็นธรรมกับทุกคนครับ
แต่ว่า ผมนี้เรื่องนี้นี่ผมได้วินิจฉัยแล้ว
ฉะนั้นอยากจะฟังท่านเสรีพิสุทธิ์ครับว่า
ท่านจะใช้ในการเกริ่นนำเพื่อที่จะนำไปสู่การอภิปรายประเด็นอื่นหรือไม่
ท่านยังไม่ได้ฟังเหตุผลจากผมเลย
นะครับ แค่คนอื่นประท้วงแล้วท่านวินิจฉัยได้ไงครับ
ฟังเหตุผลจากผมด้วยผมฟังเหตุผลจากท่านท่านพูดไปแล้ว

ก็กำลังให้ท่านชี้แจงไงท่านให้ท่านอภิปรายในต่อนะครับ เชิญครับ อ่าต้องให้ผม
ชี้แจงประเด็นที่ท่านพูดว่าจะไม่ให้ผมอภิปรายเรื่องนี้ซะก่อน
แล้วท่านคอยวินิจฉัย ท่านเป็นประธานเป็นหรือเปล่าครับ
ผมวินิจฉัยตามคำประท้วงของสมาชิกครับ
ท่านต้องวินิจฉัยตามข้อบังคับ ท่านต้องฟังข้อเท็จจริงให้ครบถ้วนซะก่อนนะฮะ

เอาให้ชัดเจนท่านจะ พอประมาณ อย่าเพิ่งด่วน นำโผนำโพยนะฮะ ท่านจะอภิปรายในผมนี้
ท่านประธานครับ ขอขอประท้วงครับ
เชิญ เดี๋ยวท่านเสรีรอแป๊บหนึ่งนะครับมีท่านสมาชิกประท้วงเชิญท่านจิระครับ ท่าน ประธานครับ
ท่านประธานครับ ผมนายศิระเจนจาคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐนะครับ
คือขอให้ผู้อภิปรายถอนคำว่า คือผู้อภิปรายเสียดสีนะครับ
ขอให้ถอนคำพูดนะครับ ไม่เป็นไร ว่า
เป็นประธานเป็นหรือเปล่า ผมถามกันว่าท่านผู้อภิปรายอะ เป็นประธานกรรมาธิการอะเป็นหรือเปล่าด้วยนะครับ
พอแล้วครับท่านเจระพอแล้วครับ พอแล้วครับ
คือ ประเด็นที่ท่านจิระประท้วงนะครับผมก็ ความจริงแล้วไม่อยากวินิจฉัยหรอกครับ
เพราะท่านประธานชวนได้วินิจฉัยการพิปรายของท่านสมาชิกไว้แล้วนะครับว่า
ท่านประธานครับขอให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดก่อนครับ ว่าเป็นท่านว่าท่านประธานสภาว่าท่านเป็นประธานสภาเป็นหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรครับ พี่น้องประชาชนฟังอยู่ นะครับท่านชวนได้
คือผมผมไม่ยอมครับผมผมในฐานะสมาชิก
เอาเอาเป็นว่าประธานวินิจฉัยว่า ผมไม่ได้ติดใจท่านเสรี นะครับ เรื่องนี้ ยัง
แต่ว่า เพียงแต่ว่า ท่านประธานครับ ปล่อยให้ผู้อภิปรายล่วงเกินท่านประธานเนี่ย
ถือว่าประธานนี้ไม่ใช่กรรมธิการปปชครับ
ท่านประธานครับ คือให้เขาปฏิบัติใน

สุด ตามข้อ

คือถ้าปล่อยให้

มันเป็นองค์กรครับ

นะครับ ชอบดูถูก

เปล่า ท่านเสรีมีพฤติกรรมดูถูกประธานนี่หลายครั้งแล้วครับ
แต่ผมให้อภัยมาโดยตลอด ฉะนั้นท่านต้องถอนคำพูดนะครับ
ถ้าไม่งั้นผมจะไม่ให้ท่านพูดแล้ว
ผมคิดว่าท่านเป็นประธานที่ดีมากก็แล้วกันนะครับ
ไม่เอาไม่เอาท่านถอนคำพูดตรงที่ท่านพูดนั่นแหละ ว่าไง
ว่าไงฮะผมความจำไม่ค่อยได้
ท่านจีระช่วยทวนความจำท่านเสรีนิดหนึ่งครับ
ท่านประธานครับ ท่านผู้อภิปรายท่านอายุมากแล้วนะครับ
ท่านจำไม่ได้ ผมขอแนะนำให้ท่านไปตรวจสุขภาพจิตนะครับ
เอาตรงที่ท่านเสรีพูดที่ท่านประท้วงว่าไม่เหมาะสมไม่ถูกต้อง

ขอให้ผู้อภิปรายถอนคำว่าท่านเป็นประธานเป็นหรือเปล่า
ครับ ขออนุญาตท่านประธานขอประท้วงครับ
ขอประท้วงผู้ประท้วงหน่อยครับท่านประธาน
ถ้าท่านเสรีเป็นผู้อายุมากก็
ท่านผู้ประท้วงคงเป็น นมแล้วมั้งครับเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
ผมวินิจฉัยที่ท่านเสรีพูดกับประธาน
ความจริงท่านเสรีนี่ดูถูกประธานมาหลายครั้งแล้ว
แต่ผมไม่ได้ถือสาเท่านั้นเอง
ที่ประชุมแห่งนี้ทุกคนเป็นพยานได้แล้ว
ฉะนั้นคำพูดคำนี้ผมขอให้ท่านเสรีถอนเถอะครับ
เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนราษฎรเรา
แล้วแล้วบุคคลที่กล่าวหาผมท่านให้ถอนไหมฮะ ท่านท่าน
ท่านไม่มีข้อต่อรองครับท่านถอนคำพูดนี้ก่อน
ที่ดูถูกประธานว่าทำหน้าที่เป็นไหม
ท่านทำหน้าที่เป็นไหมผมถอนนะครับ
แล้ว ท่านให้คน ที่ประท้วง ผมเนี่ย ที่กล่าวหาผมถอนด้วย งั้น ก็เชิญท่านอภิปรายต่อเลยครับท่าน อภิปรายต่อครับครับ
ท่านอภิปรายต่อแต่ว่าก็ต้องยึดคำวินิจฉัยของประธานนะครับ
เพราะผมได้วินิจฉัยไปแล้วเชิญครับ

เหตุผลมาเพื่อจะไม่ให้ผมอภิปรายในประเด็นนี้นะฮะ
เหตุผลกับท่านที่ท่าน พูดว่า
นายรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีเนี่ยนะ
ยังไม่ได้บริหารราชการก่อนการถวายสัตย์
นั้นจะมาอภิปรายไม่ได้

เรื่องนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

คำว่าเป็นรายบุคคลก็หมายความว่า
ไม่ใช่เฉพาะปฏิบัติหน้าที่ในรัฐบาลชุดนี้
นะหรือชุดเก่าที่ต่อเนื่องเท่านั้นนะครับ
มันสามารถอภิปรายได้ตั้งแต่เกิดนะครับ
อาจจะมีบางคน นะเป็นต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทย
เสร็จแล้วก็มาปลอมเอกสารหลักฐานทั้งตัวเองทั้งลูก

ต่อมามาทำงานหรือรับราชการ
จนกระทั่งเติบใหญ่ขึ้นมา
ถึงเวลาก็ไปเป็นผู้มีอำนาจนะครับ
แล้วจะต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ
ถ้าตัดสินใจแบบนี้นะครับ รัฐมนตรีคนหนึ่งในรัฐบาลชุดนี้ที่ถูกศาลพิพากษาเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว
ท่านจะให้ จะไม่ให้อภิปรายใช่ไหมครับ เพราะมันไม่ได้เกิดในรัฐบาลชุดนี้
ท่านจะท่านจะให้อภิปรายไหมครับ นะท่านช่วยตอบให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยนะครับ
แล้วผมก็ขออนุญาต กล่าวก่อนว่าที่ท่านพูดสักครู่ว่าวิป ทั้งสองฝ่ายไปตกลงกันเนี่ย
ใครวิปไหน ผมไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ พรรคฝ่ายค้านมันมีหลายพรรค
ฝ่ายรัฐบาลก็มีหลายพรรคนะครับ วิปได้รับการแต่งตั้งได้รับการมอบหมายไปก็จริงนะครับ
แต่เวลาไปตกลงกันไปมั่วกันยังไงนะครับ
ผมมีเอกสิทธิ์ตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ ในการอภิปรายและลงมติไม่ไว้วางใจ
สมาชิกมีอิสระจากพรรคการเมือง ไม่อยู่ในความผูกมัดแห่ง งอบคำ ครอบงำ ใดๆ ท่านเสรีครับ
ท่านเสรีครับ ท่านวิรัตประท้วงครับ ครับเชิญครับ
คงเป็นคำที่ท่านบอกว่าไปมั่วกันยังไงนั่นแหละครับ เชิญท่านวีระครับ
เชิญท่านวิรัตประท้วงก่อนครับท่านท่านยุทธท่านจุล
ไม่ใช่ท่านยืนยกมือแล้วครับ ยืนยกแล้วครับ ยืนแล้วยกแล้วครับ
ท่านจุลพันธ์ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้โอกาส
ท่านประธานฮะ ผม เชิญครับ
ขออนุญาตเรียนท่านประธานผมวิรัตรัตนเศรษฐ์ พลังประชารัฐบัญชีรายชื่อนครราชสีมา
ในส่วนตรงนี้ครับท่านประธานว่ามั่วอะไรลักษณะทำนองนี้
ก็เข้า หกสิบเก้า วรรคสอง แสดงกิริยาวาจาอันไม่สุภาพและใส่ร้ายป้ายสี
ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมได้รับเชิญจากท่านประธาน
ท่านประธานชวน แล้ววันนั้นเข้าองค์คณะใหญ่
ก็มีทั้งท่านรองสุชาติ มีทั้งท่านประธานก็คือท่านสุประชัยด้วย
ในส่วนของวิปฝ่ายค้าน ประธานวิปฝ่ายค้านก็ไปด้วย
แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านไปนั่งร่วมในการประชุม
แล้วทุกอย่างเราก็มีการตกลงเราก็ผ่านมาอยู่ในสัดส่วนอยู่ตรงนี้ตลอด
เมื่อวานผมเองก็ได้ทราบว่า ต้องขออนุญาตต้องเอ่ยนามก็คือท่านเสรี
เดินสัมภาษณ์นักข่าว ว่าไอ้จุดๆไปตกลงกันอย่างไร
ผมก็บอกมีนักข่าวมาถามผมต่อ ผมก็บอกไม่เป็นไรฮะ
คุณพ่อคุณแม่ผมสอนมาดีผมไม่โต้ตอบหรอกครับ
ผมก็กลับลงมาผมก็ไม่ได้พูดอะไร
ผมถือว่าข้อตกลง ที่เราได้คุยกันทั้งวิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้าน
และก็มีท่านประธานด้วย เราก็ใช้ในส่วนตรงนี้มาโดยตลอด
และผมเองก็ดำเนินการอย่างนี้มาโดยตลอด
ถ้าวันนั้นให้พูดผมก็จะต้องถามว่าพูดเรื่องอะไรบ้าง
แต่ถ้าเผื่อบอกว่าไม่พูดผมก็พร้อม
แต่ถ้าเผื่อจะขัดก็เป็นหน้าที่ที่ท่านประธานจะต้องดำเนินการ
ก็ขอบคุณในเบื้องต้นนะ

ท่านประธานปฏิบัติตัวไม่เป็นกลางอย่างรุนแรง
เพื่อนสมาชิกท่านประธานวิปรัฐบาลด้วยความเคารพนะครับ

เพื่อที่จะตัดการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกจากพรรคเสรีรวมไทย
ผมเห็นแล้วผมไม่สบายใจเลยครับสิ่งที่เกิดขึ้น

ท่านสมาชิกจากพรรคเสรีรวมไทยท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
สิ่งที่ท่านกำลังทำคือการอภิปราย

คำวินิจฉัยของประธานถือเป็นเด็ดขาด

แต่คำวินิจฉัยของประธานไม่สามารถใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญได้
วันนี้เราใช้สิทธิ์ของฝ่ายค้านในการอภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา
เพื่อนสมาชิกกำลังชี้ว่าที่มาของนายกรัฐมนตรีเนี่ย

วันนี้เนี่ยท่านประธานต้องปล่อย ให้เพื่อนสมาชิกได้แสดงความคิดเห็นครับ ท่านประธานคะ
ผมอยากจะให้ท่านประธานเนี่ย เปิดใจให้ กว้างแล้วลองรับ ท่านประธานคะ ท่านท่าน
ท่านจุลพันธ์ครับ ผมผมได้วินิจฉัยเรื่องนี้จบแล้วครับ
ผมได้ให้เหตุผลได้อธิบายชัดเจน
ฉะนั้นผมอยากให้ท่านสมาชิกได้ ยอมรับในข้อบังคับนะครับว่า
ประธานวินิจฉัยแล้วถือว่า เป็นเด็ดขาดครับท่าน ประธาน
ท่านประธานยกคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นเหตุผลผมต้องเรียนกับท่านประธานครับผม

รัฐธรรมนูญไม่ใช่คำวินิจฉัย ไม่สามารถมีผลบังคับใช้กับทุกองค์กรได้นะครับท่านประธาน
ท่านประธานคะ

ท่านสุทินจะ หารือหรือจะประท้วง
อนุญาตชี้แจงนิดหนึ่งเพื่อได้เข้าใจตรงกันนะ
ท่านท่านให้ท่านสุทินชี้แจงก่อนนะครับเพราะท่านยกนั่งยกมือประท้วงเดี๋ยวผมผิด
ท่านสมาชิกจะหาว่าผมไม่เป็นกลางอีก
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมสุทินคลังแสง เพื่อไทยมหาสารคามครับในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน
เรียนกรณีที่ ท่านประธานวิปรัฐบาลได้ชี้แจง ว่าการที่จะอภิปรายในกรณีท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
หรือใครก็ตามที่อภิปรายเรื่องการถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ย
เราก็ได้พูดคุยกันจริงท่านประธานก็อยู่ แล้วเราก็ผมก็บอกกับท่านประธานท่านชวนว่า
เรื่องนี้ก็ แม้เราจะมีมติอย่างไรนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปขอความร่วมมือได้เท่านั้น
มิบเองไม่มีข้อบังคับใดๆที่บังคับสมาชิกได้ก็คือไปขอความร่วมมือ
ผมก็รับว่าจะมาขอความร่วมมือ แล้วมาแล้วผมก็แจ้งให้ท่านทราบ
ไม่ได้สุดท้ายก็มาอยู่ที่ข้อบังคับท่านประธานแหละ ข้อบังคับและท่านประธานจะบังคับ
เพราะฉะนั้นเรียนเพียงว่า อย่าได้เข้าใจว่าทางเราไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลง
เราปฏิบัติตามข้อตกลงแต่ว่าตกลงว่าเราจะแจ้งให้สมาชิกทราบ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ขอบคุณครับ ผมผมขอ
ผมขออนุญาตชี้แจงท่านสุทินก่อนนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวท่านอัครเดชประท้วงค่อย
คือผมนอกจากจะยึด มติของวิปแล้วผมยังยึดข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรด้วย
การการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในขณะนี้คือการประชุมเพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจ
การบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
ฉะนั้นเรื่องที่จะนำมากล่าวในที่ประชุมแห่งนี้ต้องเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินในช่วงที่นายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินเกิดความเสียหายอะไรเกิดทุจริตประพฤติมิชอบอย่างไร
ท่านเสรีสามารถเอามาพูดได้ทั้งหมด แต่ประเด็นการ ปมถวายสัตว์มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรี จะ เข้าบริหารราชการแผ่นดินครับ
เพราะถ้าหากยังไม่ได้ไป กล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณ ก็ไม่สามารถจะบริหารราชการแผ่นดินได้
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนี่ ผมถึงบอกว่าให้เกินถึงได้พอประมาณไงครับท่านให้เกินถึงได้พอประมาณที่จะนำมาสู่ เรื่องอื่นๆในการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลครับ